หนุ่มวัยสิบเก้าปีมีอาการแปลกประหลาดคุณ

คอเบี้ยวแบบนี้อ้าปากค้างชักเกร็งเลย
แล้วบางทีพูดออกมาบอกผีกำลังจะหักคอผี
กำลังจะหักคอและผีเอาเข็มมาทิ้มปากตลอดเวลา
คุณผู้ชมฮะญาติเป็นห่วงมากนะฮะ
เพราะเด็กชายคนนี้โอ้โหกอดเสาแล้วก็ร่างกายอย่างที่ผมบอก
บิดเบี้ยวเหมือนคอหักตลอดนะฮะ ค่ะ

หายใจไม่ออกเฮ้ยวอนเลย เป็นไงลูกโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ ยโอ้ยโอ้ยวอน วอน วอน วอน พูดถึง พาไปเลย พูดถึงอะแม่ ที่ไปรอทำไมคนที่ ตาย วอนหนู อุ้ย

โอ้ย บอนบอน เอาไอ้บวน
เป็นอีก

หาหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่อยู่ โอ้ จะช่วยยังไงนี่นะ โอ้ย

น้องวัยสิบเก้าปีคนนี้จะมีอาการเป็นแบบนี้ฮะ

น้องจะมีอาการแปลกประหลาดทุกครั้งเลยนะครับ
นี่น้องคนนี้คือนายชัยมงคลโพวัฒน
หรือว่าน้องวอนอายุสิบเก้าปีนะครับ
อาการประหลาดญาติบอกว่าเหมือนผีสิงนะ

อาการเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ
โดยน้องวอนมักจะควบคุมตัวเองไม่ได้
แล้วก็จะมายืนกอดเสาหน้าบ้าน

ทำให้ญาติญาติและชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะฮะ

ทีนี้เราไปถามผู้เป็นอาของน้องเขา
ก็คือนางดาวทะลิเพ็งนะฮะ
นางดาวบอกว่าหลังจากที่หลานชายเนี่ย
คือคุณปู่เคยเป็นหมอสายเวทรักษาผู้คนด้วยคุณสายมนต์ดำนะ
แล้วก็ปู่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
ทีนี้เมื่อน้องวอนชอบมาเล่นแถวนี้

แล้วก็เดินเหมือนท่องอะไรไปมาเหมือนท่องคาถาเลยนะ

แล้วก็มีการไปทำน้ำมนต์เองประพรมเต็มพื้นเลย
พอตกเย็นโพลเพลแบบนี้ฟ้าเริ่มหม่นแบบนี้
มักจะมีอาการเหมือนถูกผีเข้าสิง
และมักจะบอกว่าถูกผีมาหักคอ
ถูกผีเอาเข็มแทงปากบ้างล่ะ
จนมีอาการตามที่เห็นในคลิปนี้นะครับ

ญาติเคยพาไปรักษาหาหมอแผนปัจจุบันแล้วนะ
แต่ตรวจไม่พบสิ่งผิดปกติครับ
ส่วนทางศัยศาสตร์เห็นตรงกันเลย
บอกว่าหลานชายถูกคุณสัยของปู่เล่นงานเขาให้แล้ว

เพราะมนต์คาถาแรงทำได้เพียงรอ

ช่วงกลางวันแบบนี้อาการจะทุเลา
แต่พอใกล้ตกเย็นเท่านั้นแหละอาการเป็นแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ต้องรักษาที่โรงพยาบาลตามขั้นตอนแผนปัจจุบันไปก่อน

ห่วงหลานชายว่าอาการจะสุดหนักนะครับ
เพราะกำลังจะจบการศึกษามีอนาคตไกลด้วย
แต่ทีนี้เมื่อกี้ได้ยินไหมฮะวอนเลย

หมอปลามือปราบสัมภเวษีช่วยเหลือครอบครัวให้
พ้นจากเรื่องร้ายครั้งนี้หน่อยนะฮะ
ถ้าหมอปลาได้ยินนะฮะหมอปลาลงพื้นที่เลย
พื้นที่บ้านเกรียมที่ตำบลขามเท่าที่อำเภอโนนสูง
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เพราะที่บ้านบอกว่าขาดที่พึ่งแล้วจริงนะฮะ

ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องความเชื่อนะคะ